เมื่อวานนี้คุณพ่อมาค่ะบรรดาแฟนคลับนะฟ้ารักพ่อเนี่ยก็มารอกัน
แต่ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปไทยรัฐทีวีของเราเปิดเป็นที่แรกในการดีเบตกับเจ็ดนักการเมืองชื่อดัง
มากันหมดแหละแล้วก็มีอีกหนึ่งคนนี่แหละหนึ่งในนั้นนะฮะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เป็นที่มาของการปลุกแฮสแท็กนี้ขึ้นมาอีกฟ้ารักพ่อนะคะชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้จริงค่ะ
ต้นเรื่องของคำว่าฟ้ารักพ่อนี่นะคะเขาก็มาดีเบตที่ไทยรัฐทีวีด้วย
สาวบันเทิงไทยรัฐรวมถึงแฟนคลับรายการต่างเนี่ยก็อยากจะรู้นะ
กลายเป็นโอป้าขวัญใจไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง

แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้พวกเรา
โทษจริงผมเนี่ยไม่ได้ดูละครเรื่องนี้
ทำให้ไม่ค่อยเข้าใจบริบทเท่าไหร่

ผมขอฟ้าว่าอย่าให้กระแสเป็นเพียงกระแส
เปลี่ยนกระแสเป็นการกระทำเปลี่ยนกระแสเป็น action
ช่วยกันผลักดันนะครับ
พรรคอนาคตใหม่ให้ได้เป็นรัฐบาล

นิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการมงการเมืองนะฟ้าเป็นบ้าไปแล้ว
เอาเกี่ยวกับเรื่องฟ้ารักพ่ออย่างเดียวเนี่ย
เรื่องที่คุณธนทรพูดถึงเมื่อสักครู่
ละครที่ว่านี่ก็คือเรื่องดอกส้มสีทองนั่นเอง
หนึ่งในนั้นก็คือนางเอกของเรื่องอย่างคุณชมพู่อารยานั่นน่ะนะคะ

อีกชื่อหนึ่งคือชื่อน้องฟ้านั่นเองนะคะ
เธอเนี่ยมักจะพูดเวลาเอาไว้ออดอ้อนคุณสามีในเรื่อง
ก็จะเรียกว่าฟ้ารักพ่อนะ

เดี๋ยวไปฟังอารยาเอฮาเกดดูซิว่าจะรักใครบ้างช่วงนี้ค่ะ
ความรู้สึกที่แฮชแท็กนี้กลายเป็นแฮชแท็กดังนะคะ

เราอยู่ในยุคแบบดิจิทัลโซเชียลอะไรอย่างนี้นะคะ

ไม่ใช่สายที่แบบว่าจะออกมาแสดงความเห็นอะไรตรงนี้มากมายอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้ชมมองว่ามันเป็นเรื่องตลก